ดูต่อกันที่หนุ่มนายนภัสกันบ้างดีกว่านะคนนี้ทั้งหล่อทั้งนิสัยดีจิตใจดีทุกอย่าง perfect ดอกจันเอาไว้ด้วยยังไม่มีแฟน

นายนพัฒน์ก็ยังได้คว้ารางวัลดาวรุ่งจากเวทีนาตราชปีล่าสุดด้วย
แล้วก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เขาเองเนี่ยเคยโดนผู้กำกับดุจนน้ำตาตกกลางกองถ่ายนับครั้งไม่ถ้วนมาแล้วล่ะค่ะ
แค่รู้ว่าเข้าชิงผมก็แฮปปี้มากและดีใจมากเลยครับ
ก็ขอบคุณมากครับจะจะเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ของผมที่จะทำให้พัฒนาผลงานต่อไป
ได้ทุกคนคอยช่วยเหลือทั้งป้าแจ๋วพี่บั๊มครูสอนการแสดงครูง้อครูแอ้วครูแอ๋วครับ
แล้วก็ผมตั้งใจแบบตั้งใจมากเลยครับ
ช่างแต่งหน้าเรื่องนี้เหนื่อยมากเพราะต้องคอยกบเกิดน้ำตาผม
เหรอเราเคยโดนดุร้องไห้เลยเหรอ
เราซีเรียสกับมันไหมคืออยากให้ออกมาดีที่สุด

ไม่พูดแล้ว จะไม่เสียแล้ว

ประสบการณ์ชีวิตเหมือนกันเนาะ
เป็นประสบการณ์ชิ้นดีของผมเลยครับ
อืมค่ะคุณ
น้ำตาบางทีคือมันเป็นจุดสร้างความสำเร็จให้คนเราได้เหมือนกันนะคะ

ส่วนวันแห่งความสำเร็จค่ะนายนพัฒน์ก็เตรียมตัวรับปริญญาอย่างดีแล้ว

ส่วนจบรับวันที่ วันที่
วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ กันยาครับที่ศาลายา

ก็ต้องรอรับกันไปนะคะสำหรับข่าวดีที่กำลังจะตามมา
รวมไปถึงละครแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของน้องนายด้วยติดตามอย่างแน่นอนนะคะ
ได้ข่าวภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะคะ รับบทเป็นพระเอกแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องเรียนจบเนี่ยหลาย ๆ คนแซวด้วยนะว่าคุณแม่หมูไม่รู้ว่าอนุญาตให้มีแฟนหรือยังนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะจ๊ะ